ของคลิปคนนี้งงเลยเมื่อไข่ที่เธอต้มมันกลายเป็นสิ่งสิ่งนี้
ทุกคนก็คือว่าต้มไข่ไว้ตั้งนานนะคะ ถึงเวลาจะกินหยิบมาดูนะคะ ไม่ใช่ไข่ค่ะ
มันเป็นมะปราง มันเป็นมะยงชิด

มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
ก็ในเมื่อคุณเข้าใจผิดตั้งแต่แรกแล้ว
คิดว่ามันคือไข่ไก่
โอ้ยดีนะมะยงชิดต้มออกมา
ไม่มีไข่ขาวด้านนอกด้วย
คือเอาจริงนะคิดว่าเธอน่าจะไม่ได้สังเกต
ตอนเอาไข่ไปต้มมันคงอยู่ในตู้เย็น
แต่จริงนะมะยงชิดถ้าคุณเด็ดมา
โดยที่ไม่ได้มีก้านติดไม่มีใบเลยนะ
แปลว่าลูกนี้ใหญ่มากนะเท่าไข่ไก่เลยนะคุณ
เอ่ยขนาดรูปทรงต่างมันเหมือนมาก

ใช่มะยงชิดก็ไม่ใช่ไข่คุณ
คุณแม่ของคนถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ
คือเขาเอามะยงชิดมาใส่ไว้ในกล่อง
คุณแม่ แกล้งเหรอ

อาจจะหยิบแล้ววางโดยไม่ได้แบบตั้งใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ลูกก็เลยเอาแต่ลูกก็
ก็ด้วยนะ ลูกก็แบบเบลอไปด้วยนะ
ก็จังหวะที่เอาไข่ลงอะมันก็ไม่ได้ดูอะดิฉันคิดว่านะแต่พอ
ต้มเสร็จแล้วเฮ้ยไข่ไก่กลายเป็นมะยงชิดต้มได้ไง เออแต่ยุคนี้
ตอนนี้ด้วยตอนนี้มันเป็นหน้าของมะยงชิด มะยงชิด
ที่มีชื่อว่าคุณน้องมิลินนะคะ ไปดูความน่า